เราไปครูกายแก้วกันก่อนดีกว่า เออ
สายแก้วดีกว่า วันนั้นมดดำได้ไปไปถ่ายไม่ได้ไปบวงส
นะคะไปถ่ายรายการก็ไปกันหมดมีแจ็คมีซันมีทุกคนไปกันหมดแหละนะฮะก็ไปกัน
ไปตอนค่ำ อืม ฮะ ปรากฏว่า เชื่อไหม รายการของคชาพาพาไปมูอะ เคยทำแล้วแต่ทำไม่จบ ไม่ ได้มีมันคือ มันทำได้ครึ่งเทปอะ ทำได้ครึ่งเทปจนวันเนี้ย ครูกายแก้วจริงๆแล้วเราทำตั้งแต่ตอนอยู่เชียงใหม่ แต่ ปรากฏว่า อยู่ดีอืม อ๋อเหรอ นานหรือ ยังคะ อ๋อ คือเคยทำคอนเทนต์เรื่อง นี้แล้ว อ๋อครูกาย แก้ว อืมอืม อืมดูสิ
ก็มาดังฮะค่ะแล้วเขาบอกเหรียญที่แพงแพงอะครับผมเท่าไหร่นะตอนนี้ปั่นไปนี่คืออ่า
นะครับสองพันห้านะฮะ นี่นะฮะ โอ้เดี๋ยวคชาพาแจกฟรี
เหรียญทรงนี้นะครับนี่นี่นี่ อยู่ที่บ้านฉันนี่อันไหน เนี่ยอยู่
ฉันอยู่สองร้อยห้าสิบเหรียญนี่ฮะ คือท่านมีอิทธิฤทธิอะไรนะคะ
ขอโทษทีอยากรู้ มันเป็นคือ เพื่อนกระเทยที่วันนี้บวงส คือวันนี้
ด้วยอะไรนะคะอยากรู้ วันนี้ เขาเป็นนกการะเวกไงเธอ
แต่กลายเป็นที่ฮือฮาว่าสรุปแล้วเนี่ยถ้าสมมุติเราดูในติ๊กต๊อกก่อน
เราดูในติ๊กต๊อกบอกว่าผีป่าจะเข้าเมือง อืม ใช่
เขาว่าอย่างงั้น ผีป่าจะวิ่งมาสิงเมือง แล้วคนอาจารย์ธงทอง ครับ อืม
อืมเขาก็บอกเฮ้ยกระแสครูกายแก้วที่เหรียญขึ้นไปสองสามพันบาทเนี่ย
ฮะ มันจะเป็นมงคลยังไงอะ อืม อืม
หนูอยากรู้คือตัวเองเนี่ยเคยรู้จักอืม

ก็รู้จักกับที่จริงก็คือที่ห้วยขวาง อ่า
อาจารย์สุชาติเขาเป็นคนสร้าง

เขาก็ได้ครูกายแก้วกันมาคนละองค์แต่องค์จริงอะองค์จริงคือองค์รู้สึกว่า
เขาบอกเป็นพระทุดงให้มาอันนี้คือตำนานที่เขาเล่าเพราะตัวเองเพิ่งไปทำรายการกระชาพามา ฮะ
เขาบอกองค์ขนาดเนี้ยองค์เล็กแล้วเราก็ไปเติมปีกเติมหางกันเอาเอง
วันนี้ศาสดาอาจารย์พิเศษทงทองจันทรสุขจันทรังสุขเนี่ยนะฮะเขาโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวว่าไม่กี่วันที่ผ่านมา
นายยว่าครูกายแก้วเป็นครูบาอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่๗
คราวนี้คนไปศึกษาพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเป็นเรื่องเล่าไม่ใช่เหรอ

ซึ่งข้อมูลส่วนนี้อาจารย์เขาบอกว่า

ผมยังไม่เคยเห็นหลักฐานยืนยันแน่นอนว่า

ความเลื่อมใสในเรื่องนี้ แม้ไม่ผิดผิดกฎหมายไหม

ก็มองเป็นงานอาร์ตก็ได้กลางสี่แยกถูกต้องไหม
เพราะตอนนี้เขานิยมทำงานองค์งานอาร์ตกันถูกต้องไหมคะ
แต่ณวันนี้มันไม่ได้ผิดกฎหมาย
แต่สามารถบ่งบอกถึงความไม่มั่นคงทางจิตใจของสมาชิกในสังคม

ถ้าไม่เกรงใจกันแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นระดับที่สูงมากเลยทีเดียวเลยล่ะ
รูปอะไรไม่รู้ที่กราบไหว้กันอยู่เนี่ย
ไปในทางศิลปะก็สอบไม่ผ่านแน่

จะเป็นสัตว์ก็ไม่เชิง
ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าการบูชารูปปั้นอย่างนี้
มันจะเป็นสวัสดิมงคลได้ยังไง
แถมเกรงว่าจะเกิดผล ตรงกันข้ามด้วยซ้ำไป
อ่า สำหรับประเพณีบ้านเมืองเราสถานการณ์อย่างเนี้ย
คล้ายกับที่คนโบราณท่านพูดว่า
ผีป่าก็จะวิ่งมาสิงเมืองยิ่งนัก
นะถ้าอาจารย์ธงทองได้บอกแบบนี้ ส่วนของเป็น
ขณะเดียวกันนายภัยศาลพืชมงคลได้โพสต์ถึงครูกายแก้วว่า
สิ่งที่กำลังหลอกลวงให้ไขว้เขวกันอยู่ครูกายแก้วไม่ใช่เทพอสูร
เพราะเทพอสูรคือยักษ์ที่ได้บำเพ็ญปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมขั้นสูง

จึงได้ชื่อว่าเป็นเทพอสูร

ซึ่งเป็นบีดาของทศกัณฐ์เป็นต้นอย่างนี้แหละ
ภูมิธรรมจะชั้นพรมนี่คือภูมิธรรมชั้นเดียวกับเท้ากบิลพรม
เป็นบีดาของนางสงการทั้งเจ็ด

ครูกายแก้วเนี่ยไม่ใช่มนุษย์

ซึ่งอยู่ในพบภูมิที่สูงกว่าผีเปรตอสุรกาย
ไม่ใช่บรมครูผู้ขมังเวศ
แต่ถ้าเป็นอสุรกายที่มีชาติพบภูมิเดิมเป็นนก

เป็นนก อ๋อเพราะว่าเป็นคนครึ่งคนครึ่งนก
ท่านไม่ใช่อาจารย์ของพระเจ้าสุริยวรมันขอมโบราณเลย
บทสวดมนต์คาถาที่ใช้วันนั้นก็บิดเบือน
คาถาที่ศาสนาศาสนาพุทธวิปริตไปสิ้น
บทที่สวดอัญเชิญแท้จริง
ก็คือบทที่เราต้องสวดชุมนุมเทวดาเหมือนเราจะสวดมนต์ก่อน

วันนี้คือคำถามที่สวเขาถามสวไพศาลเขาถาม

ถ้าประชาชนมีความหวาดกลัวหรือเกรงอัปมงคลหรือภัยพิบัติ
แล้วจะให้ทำยังไง เพราะอำนาจหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร
ได้แต่นึกสังเวชพวกนักการตลาดวิปริต ที่คิดวิปริตไปต่างนานาได้มาก
แท้จริงแล้วคือการหลอกคนจีนมาลงทุนในย่านนี้เพื่อหลอกขายรูปบูชา
ให้แก่อันนี้อาจารย์เขาบอกงั้นนะฮะให้แก่ผู้โง่เขาเบาปัญญาและคำนึงถึงอาเภษเหตุอัปมงคล
ที่จะบังเกิดในบ้านเมืองไหมนี่ท่านใดที่มีใจหวาดกลัว
เอาตรงนะ ตัวฉันเองก็ไปถ่ายรายการ เพื่อไปตาม รู้สึก
รู้จักมานานแล้วต้องยอมรับถ้าแอปบอกไม่รู้จักเลยไม่ได้

ของครูกายแก้วซึ่งเขามีรูปปั้นจริงเมื่อก่อนองค์เล็กกว่านี้เยอะ
กฏว่าเขาไว้ห้วยขวางอะเขาไว้ข้างใน ลอง ถามคนที่ ว่ามันไม่เคยคือเข้าไปข้างในแต่มันจะเยอะไปหมดเลย คือเอาจริงๆอะ เขาก็ไม่ได้บอกว่า วันนี้ การตั้งตรงนี้มันก็ไม่ถูกหรือผิดถ้าเรามองให้เป็นอาร์ต แต่คนที่อาจจะที่ อ๋ อ เรา ก็เลย อ๋อเราเราก็ เลยไม่ค่อยได้เข้าไปเห็นอ่าใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ อ๋อ อืม
สวไปสารก็ถามแล้วคนไม่ตกใจก่อนเหรอ เออใช่ ไม่คน เพราะว่า
สรุปเราบูชาด้วยเรื่องของอะไรอยากรู้ อันนี้เขาบอกว่าเป็นแบบ
ค้าขายร่ำรวย เมตตามหา นิยมแล้ว ก็อ่าอ่ากันผู้ผีปีศาจ เออ อ๋ออ๋อ
สิ่งชั่วร้าย เพราะเขาว่าเป็นเป็นบรมครูผู้ขมังเวทไง
มีวิชา คือเมื่อก่อนเขาจะมี มีองค์เล็กแบบนี้ก่อนมั้ย
ใช่เขาว่า อย่างนั้น เมื่อก่อนจะมี อ่า จะเป็นองค์เล็กๆ แบบนี้ก่อน อ่า จะเป็นองค์เล็ก
ก็คนก็บอกว่าตอนแรก ฉันว่านะ ใครหาว่าฉันเชื่อพญานาคแล้วงมงาย
อันนี้ไม่หนักกว่าเหรอเออใช่อันนี้มันดูสายแบบสายดาร์กนิดนึงนะ
อืมมีความเพียบ ส่วนตัวนะ แต่ถ้าสมมุติวันนี้ ถ้าสมมติวันนี้อะ
ถามว่าตัวเองเคยไปไหว้เคยไปไหมรู้จักมายี่สิบปีแล้ว
เคยทำรายการกระชาพาแต่ทำได้ครึ่งเทปน้อง
ทำไม่เสร็จจนถึงต้องไปถ่ายมา

คือสมมุติเราทำปู่อือลือเรายังมีคนนู้นคนนี้คนนั้น
เรื่องที่มาที่ไปถูกต้องไหม
แต่คราวนี้เทปที่ถ่ายไว้ครึ่งเทปอะ

ตอนนี้เป็นกระแสแล้วคนก็ปั่นราคากันไป

ความเชื่อที่ผิดที่เอาลูกแมวไปบูชายัน

ใช่แต่ไม่รู้ว่าต้องทำให้เสียชีวิตหรือเปล่า

แต่โดนกฎหมายสัตว์ใครใครยกลูกมา
อันนี้ฉันไปสัมภาษณ์เข้ามา
เขาบอกเขาชอบน้ำหอมชอบดอกไม้สีแดงชอบของหวาน

อาจารย์หน่อยเนี่ยฉันรู้จักกับฉันอยู่แล้ว ครับ

เขาคือลูกชายของอาจารย์สุชาติ

เหมือนแบบโรงแรมนี้ส่วนใหญ่อะ
เป็นโรงแรมที่ตอนนี้คนจีนมา
ไปสิที่นี่ถูกไหมคนไม่มีคนไทยเลยใช่
เป็นแบบทัวร์จีนรถทัวร์นี้เต็มไปหมดเลย

อาจจะให้เป็นแบบว่าเป็นเป็นสำหรับจุดของคนจีนมัน
อย่างที่เมื่อกี้สวสวภัยศาลก็พูดพี่เชื่ออืม
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา